คุณผู้ชมฮะตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศแล้ว
การเดินทางแล้วอุบัติเหตุเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ
ถ้าท่านประมาทนะครับมาดูรถกระบะคันนี้
โอ้โหมาแรงขณะที่รถคันอื่นเขาติดไฟแดงกันอยู่
เสยท้ายเข้ากับรถคันสีแดงคันนี้

นะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะคลิประทึกฮะรถติดไฟแดงกันอยู่
ปรากฏกระบะคันหนึ่งมาเร็วเบรกไม่อยู่เสยท้ายรถแดง
แล้วคุณผู้ชมผมทำวงกลมสีแดงให้คุณผู้ชมได้ดู
คุณผู้ชมฮะ รอดชีวิตหวุดหวิดราวปฏิหาร

เฉียดฮะรถแดงเนี่ยเฉียดด้านซ้ายเขา
รถกระบะเฉียดด้านขวาเขา
ตรงที่เขาจอดอยู่พอดิบพอดีนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
บริเวณสี่แยกแม่ข้าวต้มที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ
ทีนี้หนึ่งในรถของผู้เสียหาย
คุณจีโน่เป็นคนขับเล่าให้ฟังบอกรถกระบะคันดังกล่าวเนี่ย
ขับชนรถที่จอดติดไฟแดงกันอยู่เสียหายไปทั้งหมดถึงเจ็ดคัน
คุณผู้ชมเจ็ดคันนะครับ
โดยเฉพาะรถคันสีแดงโดนชนท้ายเต็ม
พลิกตีลังกาไปอยู่กลางถนนนะครับ
คุณคิดดูถ้าคุณเป็นคนขับรถคันสีแดง
ฉันจอดติดไฟแดงของฉันดีนะ
อยู่มาชนท้ายจนรถเราพลิก
ส่วนคนขับรถกระบะเป็นผู้ชายอายุประมาณห้าสิบปีนะครับ
มารู้ภายหลังว่าคนขับเหมือนมีอาการมึนเมาด้วยนะฮะ
ส่วนคันอื่นที่เสียหายก็อย่างที่เห็นในภาพนะครับ
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายได้รวมตัวกันไปแจ้งความที่สพบ้านดู่นะครับ
โดยผู้เสียหายบอกว่าในวันพุธที่จะถึงนี้
ตำรวจจะเรียกคู่กรณีและผู้เสียหายมาเจรจากันอีกครั้ง
ส่วนจักรยานยนต์สีแดงคุณผู้ชมรอดชีวิตนะฮะ
คนขับอาจจะถูกเศษของรถที่มันหลุดออกมานะคุณ
กระเด็นใส่หลังแค่นั้นเองเพราะเขาบอกเขาปวดหลังนิดหน่อย
คุณผู้ชมรอดชีวิตราวปฏิหารนะครับ
สำหรับบริเวณแยกไฟแดงดังกล่าวเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะ
ชาวบ้านบอกโอ้โหเกิดเดือนละครั้งเลยนะครับ
แล้วก็ในช่วงประมาณเที่ยงคืนครึ่งของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม

ก่อนจะพุ่งเสยขอบทางตรงแยกไฟแดงตรงนี้
แล้วก็พุ่งข้ามเลนไปนู่นเลยนะครับ
ชาวบ้านให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าสาเหตุของอุบัติเหตุส่วนใหญ่

มึนเมาและส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะไม่มีไฟส่องสว่าง

จนทำให้ตรงจุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะครับ

ตรงนี้บ่อยอยู่ครับ บ่อยอยู่นะ
แต่แต่ช่วงนี้ห่างมาหลายหลายเดือนละ อ่า

ทั้ง รถทั้งมอเตอร์ไซค์ก็มี
กลางวันก็ขับกันมาเร็วกลางคืนก็อาจจะเมามานะ
อืมก็ต้องขับไม่เร็วอะนะคะ